เอาล่ะมาเสิร์ฟข่าวกันต่อนะคะสำหรับอองตวนปินโตคุณผู้ชมค่ะ
ความหล่อเนี่ยมันกระชากใจสาวซะเหลือเกิน
ช่วงนี้ก็เลยได้เห็นเขาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง
บ่อยกว่าขึ้นชกบนสังเวียนซะอีกนะคะคุณผู้ชม
เป็นนักมวยที่ไม่ได้เก่งแค่ความสามารถนะ

ค่ะแล้วก็เรื่องของวงการบันเทิงเนี่ย
ตัวก็ทำมาทุกรูปแบบทั้งถ่ายแบบบ้างล่ะนะไป
ถูกต้องเรื่องของงานแสดงก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ
อกจากนี้เรื่องหัวใจก็ถูกเมาส์อีกด้วย
คือปกติเนี่ยเราก็จะได้เห็นทั้งคู่เนี่ยหวานออก

แต่ตอนงอนเนี่ยอย่างนี้ตลอดเลยนะคุณ

เขารักกันเนี่ยเขาโพสต์ลงโซเชียลแต่ตอนเขางอนกันเขาอาจจะไม่โพสต์ไง
แต่หลายคนก็จับสังเกตว่าเออรักเลิกกันหรือเปล่านะคะ

ข่าวเมาส์ข่าวลือที่ว่าจริงหรือเปล่า
ฟังจากปากของหนุ่มอองตวนกันเลยดีกว่าค่ะ
จริงช่วงนี้คืออย่าใช้คำว่าเลิกนะครับ
ผมว่าใช้คำว่าพักก่อนดีกว่านะฮะ
ก็จริงก็ยังคงซ้อมอยู่ทุกวันนะครับ
รับชกแค่สิ้นปีนี้นะคะ

ก็มีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะก็ทำงานไปก่อน

แล้วก็ ทำธุรกิจด้วยก็มีเปิดบริษัทใหม่

ชิปปี้ก็ชิปปี้ก็คงอยู่เหมือนเดิมครับ
ครับผม อย่างสงการมี plan จะไปเที่ยวไหนกันไหมคะ

ยังไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวอาจจะต้องปรึกษาผู้จัดการ

คือจริงเขาจะบอกคิวแค่แบบล่วงหน้าสิบวันอะไรอย่างนี้

เหมือนเดิมเขายืนยันบางทีความหวานมันก็ไม่ต้องออกสื่อตลอดเวลา
เดี๋ยวคนดูจะเลี่ยนเกินไป
ใช่เหรอแต่คู่นี้ตลอดเวลาเลยนะ

หลายคนก็เป็นแฟนคลับกับความหวานของคู่นี้ไง
แต่ถ้าเราสองคนทำแบบมันก็คงไม่น่ารัก
สักเท่าไหร่นะคะก็ปล่อยให้เขา

น้ำเปล่าตามเยอะด้วยเพราะว่าเลี่ยนมากจริงนะคะ